มีเรื่องเฉาในแวดวงการท่องเที่ยวของไทยอีกแล้วนะคะ
เพราะว่าล่าสุดเป็นกรณีที่สื่อจีน

ไกด์นำเที่ยวของคนไทยไปบังคับลูกทัวร์จีน
ก็คือนักท่องเที่ยวจีนให้ซื้อสินค้า
ถ้าเกิดว่าไม่ซื้อสินค้าก็จะถูกไล่ลงจากรถทัวร์
แล้วก็วันรุ่งขึ้นไม่ให้ขึ้นรถด้วยเนี่ยนะคะ
ลูกทัวร์จีนลูกทัวร์ของจีนเขากลัวค่ะ
เขาก็เลยแอบหนีกลับประเทศเขาไปเลยค่ะ
ผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวของไทย
บอกว่าขอเวลาสัก สองสาม วันเดี๋ยวจะตรวจสอบเรื่องนี้ให้ค่ะ
รายงานเรื่องอื้อฉาวงการท่องเที่ยวไทยนะคะ
มีการแปลคำบรรยายเป็นภาษาไทยโดยระบุแบบนี้
บอกว่าไกด์ทัวร์ในประเทศไทย
พาลูกทัวร์จีนไปร้านขายสินค้ายางพารา
แต่มีเพียงคนเดียวที่ซื้อหมอนยางพารา

แล้วก็มีการโต้เถียงกับลูกทัวร์จีน
ไล่ลงจากรถแล้วก็ข่มขู่บอกว่าเดี๋ยววันรุ่งขึ้นเถอะ

ส่งผลให้ลูกทัวร์ชาวจีนรายนี้เขากลัวค่ะ
เขากลัวจนกระทั่งต้องหนีกลับประเทศเขาด้วยตัวเขาเอง

นี่นะคะส่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยวของไทยด้วยเนี่ยนะคะ

ก่อนที่จะมาไทยลูกทัวร์ชาวจีนทั้งหมด
ได้ซื้อทัวร์กับบริษัททัวร์จีน

จะไม่มีการบังคับซื้อสินค้าใดทั้งสิ้น
แต่ว่าพอมาถึงแล้วก็มาโดนบังคับซื้อแบบนี้
แถมบอกว่าถ้าไม่ซื้อเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่ต้องไปเที่ยวกับผมแล้วนะ
ค่ะ เรื่องนี้นะคะนายวิชิตประกอบโกศล

มันส่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยวไทยเป็นอย่างมากเลย
สมาคมตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อเท็จจริงว่าคลิปที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดจากบริษัทนำเที่ยวและไกด์ทัวร์ของบริษัทอะไร เพราะถ้าเป็นความผิดจริงจะต้องดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ ขอเวลาตรวจสอบประมาณ สองถึงสาม วันค่ะ ขณะที่นายวิโรจน์สิทธิ์ประเสริฐนันท์นายกสมาคมมัคคุเทศก์

มองดูแล้วเป็นเรื่องปกติทั่วไปที่เกิดขึ้นเป็นประจำ

ก็เลยจะต้องบังคับให้ลูกทัวร์ซื้อสินค้าต่าง
การกระทำแบบนี้ผิดกฎหมายอยู่แล้ว
ไกด์ก็ผิดบริษัททัวร์ก็ผิด
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องเร่งจับกลุ่ม
รับว่าเสียภาพลักษณ์ของประเทศไทย

แต่ว่ามาถูกกดดันแบบนี้

บอกตอนนี้อยู่ระหว่างการเร่งดำเนินการจับกลุ่มบริษัททัวร์
แล้วก็ไก๊ที่ข่มขู่บังคับลูกทัวร์จีนให้ซื้อของ
คาดว่าวันนี้วันนี้นะคะน่าจะได้ข้อสรุปเกี่ยวกับคลิปที่ปรากฏดังกล่าวค่ะ